ที่มีเพจดังได้มีการโพสต์แล้วก็แชร์ข้อความนะครับ
บอกว่าจะพาไปแอวเหนือไปศึกพระดัง อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการนำเสนอภาพข่าว
และอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจหรือการตีความไปว่า
นั่นคือวัดแสงแก้วโพธิญาณจึงทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ล่าสุดครับทางทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับซึ่งเป็นประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย
ในฐานะของลูกศิษย์ก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นดังกล่าวแล้วนะครับ
โดยจากการที่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีการนำเสนอภาพข่าวเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
และเผยแพร่ภาพของวัดแสงแก้วโพธิญาณเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจนอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ทางไทยรัฐทีวีกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ กระทั่งต่อมาเนี่ยได้รับการติดต่อประสานมาจากทนายอนันต์ชัยชัยเดชครับ
ประธานมูลนิธิทนายความกองทัพธรรม ก็ชี้แจงผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับ ยืนยันว่าทางวัดแสงแก้วโพธิญาณนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
กับข่าวที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ ทางทนายอนันต์ชัยในฐานะประธานของมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ได้มีคำชี้แจงเพิ่มเติมมาด้วยดังนี้ครับ
สำนักข่าวหรือว่าเพจหลายเพจเนี่ยไปโฟกัส แล้วก็เอาภาพของวัดแสงแก้วโพธิญาณเนี่ย
มาเผยแพร่ ทำให้ประชาชนและลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเข้าใจผิด
คิดว่า ครูบาคนดังกล่าวเนี่ยที่มีข่าวเหมือนกับวัดทางภาคอีสานนี่นะครับ
คือครูบาอริยชาติอริยจิตโต การที่มีการเผยแพร่เอาภาพวัด
เอาภาพของวัดเนี่ยมาเผยแพร่จึงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ครูบาอริชาติไม่ใช่เป็นพระครูบาคนดังกล่าวตามที่มีเพจเพจหนึ่งเนี่ย
ออกมานะว่าเป็นครูบาภาคเหนือแล้วผมอยากจะบอกเตือนนะฮะ
พวกเพจทั้งหลายเนี่ยท่านอย่ามามั่วนะครับมั่วแล้วผมฟ้องจริงๆนะ
เอออย่ามาเอาฟังไม่ได้สับจับมากระเดียด แล้วมาพูดจาทำให้วัดแสงแก้วโพธิญาณเสียหายนี่
ผมฟ้องนะผมไม่ผมไม่ยอมด้วยนะครับ นี่ก็คือคำชี้แจงล่าสุดนะครับ
เพื่อให้เกิด ความเข้าใจ ที่ถูก ต้องนะครับ ส่วนความผิดพลาดที่ เกิดขึ้นทาง หรือว่าเพจ หลายเพจเนี่ย ไปโฟกัส
รัฐทีวีก็กราบขออภัยอีกครั้งนะครับ ค่ะ